แกะสลักผักเครื่องจิ้มที่ทำให้การจัดชุดผักมีความสวยงามน่ากินนั่นก็คือ
แกะสลักพริกชี้ฟ้า ซึ่งช่างนิยมแกะสลักพริกชี้ฟ้าเป็นรูปทรงของดอกไม้
เช่นวัตถุดิบอย่างพริกที่มีขนาดเล็กเรียวและมีสีสด นำมาแกะสลักให้เป็นดอกไม้กลีบแหลม
ซึ่งการแกะเป็นกลีบดอกไม้จะสวยเพียงใดก็ยังขึ้นอยู่กับการเลือกพริกอีกด้วย
ที่ช่างจะต้องเลือกแบบที่มีผิวตึง ขั้วสีเขียวสด เมื่อทำเป็นดอกไม้จะมีความสวยงามสะดุดตา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน